ที่ผมสงสัยก็คือเกี่ยวกับ รูปภาพ รูปภาพที่ว่าส่วนไม่ตรงหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ตรงคือมีส่วนที่ มี
ส่วนที่มีคนเขาถ่ายแล้วเห็นชัดแต่มีส่วนหนึ่งมันเริ่มทยอยหายไปนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเลือดคราบเลือดที่ติดแขนด้านขวาของหลานสาว เพราะว่าในส่วนนั้นตรวจดูเช็คดูแล้วไม่มีบาดแผลนะครับ แล้วก็เรื่องคอหักถ้าคอหักจริงๆคือรถชนจริงๆถ้าเป็นคอหักไปด้านหน้าก็อาจจะรับได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเป็น

ของผู้หญิงตอนกลางคืนนี้พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้มองไม่เห็นนะครับก็ใช้มือจับหรือลูบก็รู้แล้วว่ากางเกงอะมันอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังในการที่จะใส่นะฮะ รับรองว่าไม่มีการใส่ กลับด้านได้แน่นอน แล้วส่วนที่ว่าซิปไม่รูดยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เพราะว่าในส่วนนี้ เพราะว่าถ้าผู้หญิงจริงๆยังไงเขาก็ต้องรูดซิปอยู่แล้วต่อให้ว่าไม่มีกางเกงในแต่
ผมยังมั่นใจว่า หลานสาวผมต้องใส่กางเกงในนะครับผมว่าเจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างล่าช้าถามกี่คำก็จะรอแต่ผลตรวจขอความกรุณาให้ช่วยลงมาดูคดีนี้ช่วยหลานผมหน่อยก็แล้วกันผมอยากได้ข้อเท็จจริงในการ ในคดีครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามคดีนี้อยู่นะคะ
คือจริงแล้วสิ่งที่ต้องรอเนี่ยคือผลชนสูตรอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็มีสองที่ที่จะมีการชนะสูตรควบคู่กันไปนะคะ
แต่ว่า ในส่วนของญาติเองเนี่ยคุณน้าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่

แล้วก็มีคนให้ข้อมูลเหมือนกันว่าจริงแล้วเนี่ย
มีญาติคนอื่นที่ตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
โดยเฉพาะการได้คุยกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มตอนที่ไปที่โรงพักนะคะ
แต่ว่าตัวคุณพ่อเนี่ยไม่ได้คุยเยอะไม่ได้คุยเยอะ
แล้วคุณน้าคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ
ของญาติที่ก็เพิ่งจะออกมาเหมือนกันว่าเป็นคนที่ตามเรื่อง
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตอย่างละเอียดมากมายหลายเรื่องนะคะ
แต่ที่ฉันบอกเอาไว้ก่อนต้นรายการนะคะ
พร้อมกับที่คุณน้าได้ยินฉันอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าคืออย่างไรก็แล้วแต่ต้องรอผลพิสูจน์
ผลชนสูตรอย่างละเอียดของทางตำรวจนะคะ
แล้วก็สองทางตำรวจก็ให้ข้อมูลในลักษณะเดียวกัน
แล้วก็ให้น้ำหนักไปในเรื่องของการเสียชีวิตที่มาจากอุบัติเหตุ
แต่ก็อย่าลืมว่าตำรวจก็ตั้งข้อหาเรื่องการข่มขืนไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็ข้อมูลอื่นที่มีออกมาเช่นการมีแชทไลน์ออกมา
หรือข้อมูลจากคนที่เป็นคนที่อยู่ร่วมในที่เกิดเหตุ
ก็แล้วแต่เนี่ยก็บอกว่าน้องก็คือผู้เสียชีวิตนี่นะคะ
เมาค่อนข้างมากนะคะ
แต่มันก็มีอีกข้อมูลที่ออกมาเหมือนกันที่บอกว่าเมาแต่ก็รู้ตัว

สิ่งที่ตอนนี้ครอบครัวคาใจคือตกลงน้ำหวาน ตายเพราะ รถประสบอุบัติเหตุ
หรือน้ำหวานตายก่อนเพราะคนอื่นทำ
แล้วอุบัติเหตุรถชนเป็นการอำพลางคดี
อันนี้แหละค่ะที่ยังติดใจอยู่เราจะคุยกันล่าสุดกับคุณน้านะคะ
เป็นน้าชายของผู้เสียชีวิตนะคะคุณเกรียงศักดิ์สำรานนะคะ
คุณนัทคุณนัทสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณน้าได้ยินเราชัดเจนนะคะ

ค่ะคุณน้าคุณน้าคือคือหนึ่งในญาติที่ได้คุยกับผู้ชายที่ชื่อเอ็ม
ตอนที่ตำรวจเขาเรียกไปสอบปากคำวันแรกป่ะคะ

ก็คุยได้ไม่ไม่กี่นาทีนะครับ

คุยทางเฟสนะครับฝนฝนน้ำฝนอะ
เขาเป็นคนโทรโทรเฟสหาคนชื่อเอ็มครับ

คุณน้าเจอเจอเอ็มเนี่ยไม่ได้เจอแบบตัวตัวใช่ไหมคะ

โทรโดยที่น้ำฝน
คือหนึ่งในคนที่อยู่ในข่าวนี้เนี่ยโทรเฟซให้คุยกันใช่ไหมคะ

คุณน้าค่ะถ้าสัญญาณเรามันช้ามันเร็วกว่ากันนิดหน่อย
ขออภัยด้วยนะสัญญามันอาจจะเร็วช้ากว่ากันนิดหน่อยหนืดหน่อยนะคะ

คุณน้าไปเลย เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ
คือที่คุณน้าตั้งประเด็นมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันเป็นไปตามที่คุณพ่อคุณแม่บอก
ก่อนหน้านี้เพียงแต่ว่าคุณน้าเนี่ย
ให้รายละเอียดในลักษณะของบาดแผล
ลักษณะของภาพที่เห็นตั้งแต่ภาพแรกตอนที่น้ำหวานเสียชีวิตนะคะ

คุณน้าอาจจะมีข้อมูลจากคนอื่นที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้นด้วยนะคะ
ส่วนของผลการชนะสูตรเบื้องต้นเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ

แล้วก็เหตุที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยคือปอดและตับฉีกขาดนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ารักษณะที่ประกอบกันขึ้นมาที่คุณหมอตรวจได้ตอนนั้นเนี่ย
คือมีอาการต้นคอบวมกระดูกต้นคอหัก
กระดูกต้นขาขวาหักกระดูกไหล่ซ้ายหัก
ขาขวาเข่าขวามีแผลถลอกนะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะการผ่าชนสูตรเนี่ยพบว่า
ปอดซ้ายฉีกขาดนะคะตกเลือดในช่องปอดซ้าย
อดขวาฉีกขาดตกเลือดช่องปอดขวา
ตับฉีกขาดแล้วก็ตกเลือดในช่องท้องนะคะ
ซึ่งมีการระบุปริมาณของเลือดที่ตกเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
ในส่วนอันนี้คือสิ่งที่ออกมาในส่วนของสภาพศพนะคะ
อันนี้ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คุณนักเกรียงศักดิ์สวัสดีค่ะอีกรอบ

ค่ะเอาอย่างนี้สรุปว่าคุณน้ายังไม่เคยเจอกันตัวตัวกับคนที่ชื่อเอ็มนะคะ
แต่ว่าได้โทรเฟสคุยกัน

ทีนี้คุณน้าคุยอะไรกับเขาบ้างคุณน้าเล่าได้เลยค่ะ
ผมก็คุยเรื่องที่ว่า
เรื่องราวมันเกิดยังไงบ้างนะครับสอบถามเขานะครับ

ก็สอบถามว่าตอนพากันมาเที่ยวแล้วก็ตอนพอเที่ยวเสร็จ
ตอนกลับออกจากคาราบาลแดงนะครับ

ว่าไปไปที่ไหนต่อหรือเปล่า
เอ็มเขาตอบแบบแบบสุภาพบุรุษ
เขาบอกว่าเขาจะไปส่งน้ำหวานที่เดียวเขาไม่ได้ทำไม่ได้แวะไม่ได้ทำอะไร
เขาบอกก็เขาบอกว่าเขาเสียใจด้วย
ที่ว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุเขาบอก

ก็พูดทำนองทำนองว่าก็คือรถมันเกิดอุบัติเหตุนะครับ

ผมก็เลยสอบถามเขาเพิ่มเติมว่า
แล้วเอ็มเอ็มรู้ไหมว่าน้ำหวานใส่กางเกงกลับด้าน
เอ็มก็ตอบว่าเออผมไม่รู้ครับ
เอาแล้วน้ำหวานอะฝนเขามาส่งน้ำหวานด้านด้านหลัง
แล้วทำไมน้ำหวานมานั่งด้านหน้าได้
ผมถามไปเอ็มเขาก็ตอบว่า
อืมผมไม่รู้ครับรู้อีกทีก็รู้ว่าน้ำหวานมานั่งอยู่ข้างผมแล้ว

คุณน้าถามเขาไหมคะว่าคืนนั้นเขาเมาหรือเปล่า
ในส่วนนั้นไม่ได้ถามนะครับ
เขาดูแล้วคนที่ชื่อเอ็มเนี่ยจำเหตุการณ์ได้ละเอียดไหมคะ
ผมมองดูเขาน่าจะจำไม่ได้ละเอียดนะครับ
แล้วยังไงต่อคุณน้าคุยยังไงกันอีกคะ
ก็คุยกับเขาไปพอเขาบอกว่าเออผมก็จะพูดพูดต่อ
แต่พอดีมันตัดสายมันตัดก่อนนะครับ
ในส่วนนี้คุยกับเอ็มคุยได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะคนที่ต่อสายให้คือฝนถูกไหมคะคุณน้า

รู้จักวันที่ไปดูกล้องเสร็จนะครับ
พอดูกล้องเสร็จไม่รู้ว่าฝนรู้ได้ไงว่าผมไปดูกล้อง
เขาก็เลยมาหามาหามาหาผมมาหาญาติที่ติดต่อ
คือว่ารู้แล้วว่าตัวเองอยู่ในกล้องด้วย
ผมเลยมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ
เป็นฝนมาติดต่อคุณน้าเองเหรอคะ?

ฝนมาหาคุณน้าที่ไหนคะ

แล้วคุณน้าคุ้นหน้าฝนไหมคะ

ก็ไม่คุ้นครับเพราะไม่เคยรู้จักนะครับ
คือคุณน้าเนี่ยเป็นคุณน้าฝั่งทางคุณพ่อถูกไหมคะ

ทีนี้เรียนเปลี่ยนเป็นคุณอาเลยนะคะ
คุณอาค่ะตอนที่ฝนมาเนี่ยเขาแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นใคร
แล้วเขาเล่าอะไรให้ฟังก่อนที่จะได้คุยกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มคะ

มันมีอีกวันหนึ่งเขารู้จักกันที่หมอลำก่อนนะ
รู้จักกับน้ำหวาน
พอรู้จักอีกวันหนึ่งแล้วก็มีวันต่อมามีหมอลำ
เขาเลยไปดูไปดูด้วยกันนะ
ที่จริงไม่ใช่เริ่มจากจุดที่ว่าเหล้าปั่น
เริ่มจากที่หมอลำก่อนนะครับแล้วหนึ่งวัน

ทักทักในไลน์นะครับ
ทักทักให้น้ำหวานไปเอาเหล้ามาแล้วก็เอาโซดามานะครับ
อ่าแล้วอันนี้คือหนึ่งวันก่อนวันเกิดเหตุเหรอคะ
ไม่วันเดียวกันที่เกิดเหตุนะครับ
คือวันที่สิบแปดแต่ว่าเกิดเหตุวันที่สิบเก้าใช่ไหม

พอไปเอามาก็กินกันสักพักนึง
แต่ก็กินกันสักพักหนึ่ง

แต่ที่ผมสงสัยนะครับ
ก็คือที่ว่าชวนกันไป
นะครับน้ำหวานไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไปเลย
และบัตรประชาชนนะครับ อืม
นึกออกไหมฮะเวลาเราไปเที่ยวกันชวนกันไปยังไงต้องพกตังค์ไปอยู่แล้วเพราะว่า อ่า พอพอ
พอไปถึงน้ำฝนก็พูดให้ฟังว่าน้ำฝนเนี่ยไปเจอไปเจอไปเจอน้ำหวานโดยบังเอิญนะครับ
เพราะว่าไปที่จริงน่าจะไปคนละคันกันอยู่แล้วเขาก็ไปคนละคันอยู่แล้วนะครับ
พอไปถึงร้านน้ำฝนก็ชวนน้ำหวานเข้าไป ผมสอบถามน้ำหวานไอ้ฝนว่าฝนใครเป็นคนสั่งเหล้านะอ่า
ฝนก็บอกว่าฝนเป็นคนสั่งเอง อ่า เออ ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าที่ว่าได้บินบินค่าเหล้ามานะครับ ค่ะ
มันจะตรงกับภาพที่กล้องอยู่ตัวข้างในหรือเปล่า
เพราะว่าก็นั่นแหละครับเขา

แล้วผมก็ถามน้ำฝนไอ้ฝนว่าแล้วใครใครเป็นคนจ่ายเงินเนี่ย
ฝนก็ตอบว่าฝนเป็นคนจ่ายเอง
แล้วแล้วเอ็มไม่จ่ายผมถามเอ็มออกไปก่อนเขาบอก

พอบอกว่าเอ็มออกไปก่อนผมก็ยังเอ๊ะยังงงไว้ถ้ามากับผู้หญิงทั้งหมดสามคน
เอ็มนี่ก็ออกไปก่อนคือพูดง่ายไม่ทิ้งเงินไว้จ่ายค่าเหล้าอะไรบ้างเลยเหรอ
ผมก็ไม่เข้าใจนะ ที่คุณน้า
ก็เห็นก็เห็นภาพทีนี้ก็เห็นน้ำหวานไปกับโต๊ะข้างอะ
มันมีโต๊ะข้างอีกโต๊ะหนึ่ง
มีเพื่อนเพื่อนในหมู่บ้านนะครับ
ของน้องบัวลำพูเหมือนกันนะอยู่
อยู่หนองบัวลำพูอยู่นามะเฟืองอะพูดง่ายอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ

มีน้ำหวานไปถามผู้ชายคนนึงว่าเห็นโทรศัพท์น้ำหวานไหมในไลน์

ดีโทรศัพท์นั้นน้ำหวานเขาหาไม่เจอแล้ว
ตอนนี้ผมก็คิดว่าน้ำหวานก็คงจะรีบกลับแล้วล่ะ
พอไม่เห็นโทรศัพท์นะเพราะอยู่ใน
อยู่ในผับนั้นก็เช็คได้ประมาณสี่สิบ
กว่านาทีมั้งที่ผมเช็คเวลารวมทั้งหมดอะ ค่ะ ที่ที่
เข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับ ค่ะ ก็ประมาณสี่สิบนาทีน้ำหวาน
ก็ออกไปก็โดยมีผลไปส่ง ค่ะ ส่งขึ้นรถเอ็ม มีผล
ไปส่งฝนไปส่งเสร็จฝนก็บอกว่าไปส่งไว้ด้านหลังใช่ไหม
อ่าบนรถเอ็มหลังแล้วฝนก็เข้าไปคุยกับอ่า

เอ็มคุยกับเอ็มประมาณสองสามนาทีแต่ผมไอ้ตัวนี้ผมอยาก
ให้ทางทางตำรวจได้ตรวจสอบเกี่ยวกับโทรศัพท์
ด้วยนะครับโทรศัพท์ของสี่คนนี้ที่ว่าโทรหากันเวลาไหนหรือเรื่องไลน์หรือเรื่องแชทเรื่องเฟซก็ช่าง เพราะว่าผมคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ คุณน้า ค่ะคุณน้าค่ะขอแทรกนิดเดียว
คือที่คุณน้าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะคือการจับสังเกตได้ที่ร้านบาวแดงถูกไหมคะ

ทีนี้ที่คุณน้าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเรียนขอย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า
เห็นว่าน้ำหวานเนี่ยไปคุยกับโต๊ะข้าง
คือการไปถามหาโทรศัพท์ตัวเองเพราะโทรศัพท์ตัวเองหายใช่ไหมคะ

ซึ่งคุณน้าคิดว่าหวานเนี่ยน่าจะอยากกลับบ้านแล้วจังหวะนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จังหวะที่โทรศัพท์หายเพราะว่าโต๊ะข้างเขาก็มารถมากับรถอีกคันนึงนะครับ
พูดตรงตรงก็คือมาอีกคันนึงแต่ไม่ใช่คันที่ว่าน้ำหวานนั่งมา

น้ำหวานรู้จักโต๊ะที่ไปถามหาโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นผู้ชายอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครับ อ่าทีนี้ ค่ะ
ทีนี้คุณน้าขอแล้วขอดึงกลับมาจังหวะที่บอกว่าที่ฝนมาเล่าทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
มันจะสำคัญตรงที่ว่าภาพจะประติดประต่อได้ชัดเจนคือโทรศัพท์ด้วย
เมื่อวานคุยกับคุณน้ามนัสนันเนี่ยบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นญาติของน้ำหวานเองเนี่ยที่มาได้โทรศัพท์ในรถ ที่ลากไปไว้ที่โรงพักแล้ว
แล้วที่เสียบที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ยังเสียบอยู่เลย

ทีนี้ตอนที่โทรศัพท์เนี่ยตั้งแต่ได้มาวันนั้นจนถึงวันนี้คุณน้าคุณน้าเองได้เปิดโทรศัพท์หลานดูไหมคะ
เพราะคุณแม่บอกว่าเก็บไว้ยังไม่ได้ดูเลยแต่คุณน้าได้ดูยังคะ

ก็เห็นช่วงสุดท้ายที่เขาโทรออกหาหาดิฟดิฟดิฟหรือชื่อประมาณเนี้ย

แต่ผมมองดูแล้วผมคิดว่ามีการโทรเข้าโทรออกอย่างอื่นอีกแต่ว่ามีส่วนหนึ่งภาพมันหายไป
ที่ว่าภาพมันหายไปเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้
วันที่เกิดเหตุทั้งพี่ชายทั้งญาติญาติไปตามที่รถแล้วก็โทรศัพท์หากัน
แต่แต่เสียงเสียงที่ได้ยินคือเสียงเครื่องมันติดแต่มันไม่ได้ยินอยู่ในรถนะฮะ
พูดง่ายเครื่องไม่ได้อยู่ในรถนะฮะ
แล้วปกติหน้าน้ำหวานอะจะล็อกล็อกล็อกด้านหน้าของ จอ โทรศัพท์ นะครับอ่าครับ ล็อกเครื่องไว้ อ่า
นี่ปกติมันก็ใช้ได้งานเป็นปกติเลยแบบไม่มีตัวล็อกเลยนะฮะ อ๋อ คุณน้าคุณน้าค่ะ ฮัลโหลครับ

ตั้งข้อสังเกตได้ตั้งแต่แรกคือปกติแล้วน้ำหวานเนี่ยจะล็อกจะล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือเขาใช่ไหมคะ
ครับ อ่าแต่ทีนี้พอคุณอาได้มาปรากฏว่าสามารถเข้าไปในโทรศัพท์เขาได้เลย
ไม่ต้องปลดล็อกใช่ไหมคะ อ่าสรุปถูกนะทีนี้ ใช่ครับ ครับ
คุณอาพอเข้าไปเนี่ยนะคะได้ไปดูไปเจออะไรบ้าง
สักครู่นี้บอกว่าเจอว่าคนสุดท้ายที่เขาโทรหาเป็นเพื่อนเขา
ชื่ออะไรนะคะ ชื่อชื่อชื่อดิบอะ อ่าอันนี้คุณอารู้จักไหม
หรือคุณพ่อคุณแม่รู้จักไหม อันนี้อันนี้ไม่รู้จักเลยครับเขาว่าน่าจะเป็นคนแถวหมู่บ้านนะ
ผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ ค่ะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
อืมผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาโทรหากี่ทุ่มคะคุณอา
อะไรนะฮะ โทรหาตั้งแต่กี่ทุ่มคะ ช่วงนี่ผมจำไม่ได้นะ
ต้องต้องดูในไลน์ครับมีอยู่ครับ อ่าเขา เขาโทรไปโดยที่เพื่อนได้รับสายไหมคะ
มันมันมีเวลาคุยไหมคุณอามันมีเวลาคุย น่าจะมีเวลาคุยอยู่ประมาณ
หนึ่งนาทีหรือไม่ไม่เท่าไหร่นี่แหละ อ่าแล้วคุณอาได้คุยกับเพื่อนที่ที่โทรสายสุดท้ายสายนี้ยังคะ
ไม่ไม่ได้คุยครับ อ่า แต่ว่าคุ้นว่าน่าจะเป็นเด็กในหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมคะ ครับ
แล้วในโทรศัพท์เจออะไรอีกคะมีบทสนทนาคุยกันผ่านทางเฟซบุ๊กหรือไลน์ยังไงบ้างคะ ไลน์ที่ว่า
มาหาที่ไหนคะ น่าจะ
เป็นแถวหมอลำนี่แหละผมคิดว่า
เพราะว่าพากันนั่งกินอยู่แถวที่เมืองหมอลำที่อยู่ตรงข้าม

ค่ะแล้วเจอข้อมูลอะไรอีกคะคุณอา
ที่คุณอาคิดว่าเกี่ยวกับคดีนะคะ

ข้อมูลน่าจะมีส่วนหนึ่งมันหายไปแล้วก็ไม่มีข้อมูลเพิ่ม
ข้อมูลหายไปหมายถึงอะไรคะคุณอา
หมายถึงว่ามีการลบทิ้งอะครับผมคิดว่า
ข้อมูลการโทรหรือว่าข้อมูลอะไรคะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลการโทรออก

ไม่อ่าพูดง่ายนะ
ถ้าโทรศัพท์หายไปคุณใครใครก็ต้องคิดบ้างแหละ
เพราะว่าโทรศัพท์มันไม่ได้เจอวันแรกที่เรา
เราเราอยู่ในเหตุการณ์นะครับ

วันที่เกิดเหตุใช่ไหมที่พยายามโทรเข้าหาน้ำหวาน

โทรติดมีเสียงสัญญาณเรียกใช่ไหมคะ

ได้ยินเสียงในรถคันเกิดเหตุเลย

ในขณะที่พอรถคันเกิดเหตุ
ถูกลากไปไว้ที่โรงพัก

กับเจอว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ในรถคันนั้นถูกไหมคะ

ซึ่งที่ญาติเจอเนี่ยเจอ
เจอแบบคือเห็นมันวางเอาไว้อยู่เลย
หรือว่าลองโทรก่อนแล้วได้ยินเสียงเรียกคะ

เป็นสายชาร์จเสียบเห็นพูดง่ายคือ
ถ้าวันแรกไปเจอยังไงคนก็ต้องเห็น
เพราะมันมีสายชาร์จที่ไปเสียบกับด้านหน้ารถ

แต่วันนั้นมันไม่เห็นมันเป็นไปได้ไงฮะ
คุณอาได้ลองถามพี่กู้ภัยตำรวจหรือว่าใครหรือยังคะ
ว่ามีใครเก็บไปให้ไหมวันแรก

ลองตรวจสอบไปดูแล้วนะครับ
เรื่องทรัพย์สินทั้งหมดนั้นไม่ไม่มีใครได้เก็บไว้เลยครับ
ไม่ว่าเรื่องกระเป๋าบัตรประชาชนเอ่ยเรื่องโทรศัพท์

คุณอาอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือถามย้ำกับหลายฝ่ายแล้วใช่ไหมคะ
ว่าไม่มีใครเก็บไปเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะคะ ถามแล้วครับในส่วนนี้ถามแล้ว
ญาติผมไปเก็บมาได้ในในรถนะฮะพูดง่าย
แล้วกับโทรศัพท์กระเป๋าตังค์นะครับ
กระเป๋าตังค์กับบัตรประชาชนมาอยู่ใต้
ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ที่อยู่แถวบ้านนะครับ
แล้วก็แปลกใจคือกุญแจกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นั้นอยู่ข้างคนขับนะฮะ

กุญแจที่ใช้เปิด เพื่อจะวางกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่
ในรถนะครับ กุญแจที่น้ำหวานขับมอเตอร์ไซค์ไปอยู่ข้างคนขับนะครับ
คุณคุณอาได้คุยกับอายไหมคะ
คุยครับคุย อ่าคุณอาคุยกับอายได้ข้อมูลอะไรมาบ้างคะ
คุยกับอายอายก็
ที่มองดูแล้วก็น่าจะพยายามบอกว่ากินเหล้าเสร็จก็
เมาแล้วก็ชวนพากันชวนกันไปต่อ
แต่ผมก็แปลกใจว่าคำว่าชวนกันไปต่อ
หมายถึงว่าไม่มีใครออกเพราะว่าน้ำหวานไม่ได้พกกระเป๋าตังค์ไปนะครับวันนั้นนะครับ

บัตรประชาชนก็ไม่ได้พกไปด้วย
ชวนกันไปต่อนี่หมายถึงว่าส่วนใหญ่มันจะมีหารกันหรือไม่งั้นก็ต้องมีคนเลี้ยงใช่ไหมฮะ อืมค่ะ

อันนี้ที่คุณอาบอกเมื่อสักครู่นี้คือว่าตกลงแล้ววันนั้นคนที่จ่ายที่ร้านบาวแดงคือผู้หญิงที่ชื่อฝนใช่ไหมคะ

คุณอาค่ะเดี๋ยวขอตรงนี้นิดเดียวเพราะว่ามันยังมีเดี๋ยวช่วงหน้าเราเหลือเวลาค่อนข้างกระชับนะคะก็จะมีเรื่องของเสื้อผ้านะคะในการสังเกตแล้วก็รวมถึงบาดแผลต่างๆด้วยเดี๋ยวขอพักอีกแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันสุดท้ายสักครู่

ขออีกรอบรบกวนหลายรอบนะคะในส่วนของเสื้อผ้านี้เนี่ยนะคะคือคุยกับคุณน้ามนัสนันเนี่ยค่ะคือทางคุณน้าเนี่ยบอกว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมืดด้วยเลยตัดสินใจว่าไม่น่าจะมีอะไรก็เลยพากลับบ้านแล้วก็ มาเห็นว่าน้องเนี่ยกางเกงกลับด้านเนี่ยที่บ้าน คุณ อาสงสัยอะไรในเรื่องเสื้อผ้าคะ ครับครับ
อ่าครับไอ้ตัวในส่วนนี้นะครับผมมองดูแล้วกับพันโทนิกรนี่เขาได้รูปถ่ายที่ชัดเจนนะครับค่ะได้สัมผัสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนค่ะแล้วผมยังสงสัยว่าทำไมท่านถึงปล่อยให้ศพนำกลับไปเพื่อบำเพ็ญตามประเพณีนะครับ

ทั้งที่ท่านก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะรับราชการหรือเพิ่งเป็นร้อยเอกร้อยโท เพราะ ว่าท่านเป็นถึงระดับพันโท นึกออกไหมครับค่ะ ค่ะ

ไม่ใช่ว่าเพิ่งผ่านมาคดีสองคดีนะครับ

เพราะว่ามองดูแล้วจากภาพถ่ายจากที่ดูสถานการณ์หน้าหน้าหน้าไอ้นี่ครับ หน้าที่เกิดเหตุเนี่ยครับ

ท่านน่าจะมองเห็นกว่าเพื่อนนะ
กว่าเพื่อนหมายถึงว่ากว่ากว่าไอ้คนขายไข่หรือ ผู้นักสื่อข่าวหรือโปรเต็กตึงอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ผมให้ให้ให้ข้อมูลไปนะครับค่ะ
ค่ะคุณน้าเนื่องจากเวลาเหลือแบบแทบจะน้อยแล้วนะคะ
เอางี้คุณน้าขมวดไว้ก่อนตอนนี้ที่คุณน้าอยากได้คำตอบเอาสักสามคำถามหลักๆเลยหนึ่งคือเรื่องอะไรคะ
หนึ่งคือเรื่องคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าอำพางครับ
อันนี้อยากพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่สองค่ะคุณอาขออภัยค่ะเรียกน้ากับอา
สองก็คือ เรื่องอ่า ความเป็นจริงที่ ที่ ที่สุดนะครับหมายถึงว่าอยาก ให้รู้ความจริงที่สุดนะครับเกี่ยวกับไอ้เรื่องคดีนี้นะครับอืมอืมค่ะ
มีสามเนี่ยอยากตั้งคำถามไปที่ใครหรืออยากให้เรียกใครมาสอบให้ละเอียดเพิ่มเติมจากนี้อีกไหมคะ
นอกเหนือจากรอผลชันสูตรจากจาก โรง พยาบาล ค่ะ อ๋อนอกเหนือจากนี้เหรอครับ เอ่อในส่วนนี้ผมว่าน่าจะมีส่วนโต๊ะข้างเคียงที่ว่ามองดู แล้วก็น่าจะมีส่วน รู้เห็นบางสิ่ง อ่า

ที่อยู่นามาเฟืองครับ แล้ว ไอ้ส่วนสุดท้ายนะครับผมตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการแทงเรื่องไปตรวจที่อุดรนะครับ เห็นเห็นที่ผมส่งรายละเอียดไปให้ไหมครับ ที่ ว่า เอ่อ เอ่อพลพลตำรวจโทนิกรแทงเรื่องไปครับ เอ่อ ที่ผลตค่ะ ค่ะ ค่ะ คือส่ง ไปที่ โรง พยาบาลศูนย์ค่ะ ค่ะ ยัง ไงคะ สงสัย ว่ารวจออกมาที่ผมส่งไปให้ดูครับกลับกลายไม่เป็นในส่วนที่ที่ผมต้องการรู้ไม่มีเลยค่ะ

มีเฉพาะส่วนที่ว่าสาเหตุจากการตาย

คือรายละเอียดจากผลชนสูตรว่าตกลงมันมีอย่างอื่นหรือเปล่า

ค่ะคุณอาขออภัย
วันนี้เวลาเราจำกัดนะคะทุกวันศุกร์เวลามันจะน้อยหน่อย
เดี๋ยวถ้าคืบหน้าเรานี่แหละจะติดต่อคุณอากลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ขอบคุณนะคะเดี๋ยวช่วยกันค่ะสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่
คือญาติมีสิทธิ์ตั้งคำถามและสงสัยได้ทั้งหมดนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ทราบดีแล้วก็บอกว่าอยากให้รอผลชนสูตร
ซึ่งก็น่าจะตอบคำถามได้อีกหลายอย่าง
แต่จะเคลียร์ทุกประเด็นที่ญาติสงสัยหรือไม่เดี๋ยวรอผลชนสูตรนะคะ